แน่นอนว่ามีคนผิดหวังก็ต้องมีคนสมหวังเป็นธรรมดา
ใครที่ดวงดีดวงเห็งเราก็ต้องร่วมแสดงความยินดีด้วย
วันนี้จะพาไปดูโฉมหน้าของเศรษฐีใหม่ในบ้านเรา
ไปดูซิว่าได้รางวัลมายังไงกันบ้าง
ไปเลยโอ้โหตายแล้วตายแล้วอืม
คนที่เขายินดีเป็นลอตเตอรี่ที่พาให้เขาไปเป็นเศรษฐี
ใช่ค่ะถูกพร้อมกันทีเดียวสามคนเลย

คุณธนวัลชูหลำชาวตำบลตะลุงจังหวัดลบบุรี
และคุณจุธามาศปฐานะชาวอำเภอตำบลสันกลางจังหวัดเชียงใหม่
มาจากสามที่ที่แตกต่าง
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเขาเป็นนักท่องเที่ยว
ที่เดินทางมาจากพัทยาจังหวัดชนบุรี
ตลอดเที่ยวแล้วก็ทำบุญค่ะจนมาถึงวัดป่าดาราพิรมอำเภอแม่ริม
หลังจากทำบุญเสร็จก็เสี่ยงโชคสิเป็นธรรมดา
ด้วยการซื้อลอตเตอรี่ซึ่งจริงแล้วเนี่ย

ก็คือขายทั้งหมดห้าใบแต่พี่เข้าไปกันสามคนไง
ก็เลยแบ่งกันซื้อมาสามใบ
นั่นก็ยังเหลืออีกสองใบซึ่งไม่รู้ว่าใครซื้อไป
เอ๊อยู่ไหนนะหรือว่าไม่แสดงตัวยังไง
เออแต่พี่เขาก็บอกว่ากะว่าเออซื้อแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเดินทางกลับชนบุรีเลย
แต่ว่ายังไม่ทันได้กลับค่ะมารู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งซะก่อน
ก็เลยมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้งานนี้นะคุณนะ
คนจะรวยช่วยไม่ได้จริงนะคะ
ว่าแต่ว่าเขาซื้อกันสามใบคนละใบ
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ซื้อกันคนละใบแล้วมีโอกาสแบบนี้
ต้องไปทำบุญตระเวนทำบุญแบบพี่เขา นั่นน่ะสิ

ชุดหนึ่งนะเดี๋ยวเราหารกันนะคนละใบ
ถ้าถูกปุ๊บลงหน้าหนึ่งยิ้มหลาสามคน
น่ะ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะ ทีนี้ล่ะ
พอพวกเราถูกรางวัลนะเจ้าหนี้รู้ปุ๊บรีบมาหาเลย

เอาเงียบก่อนแต่ยังไม่หมดนะคะ
ไปดูเศรษฐีคนใหม่คนต่อไปกันบ้าง
อยู่ที่จังหวัดกระบี่จ้า
นั่นก็คือคุณพี่จำรัฐราชชมพู
เดี๋ยวไปดูเศรษฐีใหม่อีกคนนึงที่กระบี่กันนะคะ

เป็นชาวอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ ครับ
อาชีพก็คือกรีดยางอยู่ที่จังหวัดกระบี
ซึ่งคุณพี่จำรัฐเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแล้วก็ดีใจด้วย
บอกว่าเขาเดินทางไปร่วมงานศพสามี

เดินทางไปร่วมงานศพญาติของสามีเขา
ที่ตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นี่แหละ
พอดีว่ามีพ่อค้าเนี่ยมาเร่ขายลอตเตอรี่ในงาน
เพื่อนคุณพี่จำรัฐเขาก็เออชอบแบบ

ซื้อไปเถอะซื้อไปเถอะติดไม้ติดมือกลับไป

โชคแบบไม่ได้ตั้งใจ
พี่จำรัฐเขาก็อ่าไหนก็เชียร์แล้วก็ซื้อด้วยก็แล้วกัน
พี่แกเป็นคนขี้แบบโดนยุยุขึ้นง่าย

อะเพื่อนเป็นคนหยิบให้อีกต่างหาก
พอรางวัลออกปุ๊บหยิบลอตเตอรี่มาตรวจ

เลขข้างหลังเอห้าหกสี่เอ๊เหมือนรางวัลที่หนึ่ง
ไล่ไปไล่ไปไล่ไปเรียงจากท้ายก่อนขึ้นมา
ปรากฏว่าพอถึงหลักแรก
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ

คุณพระ นี่คือ ตกใจดีใจต้องอุทานว่า เออ
เหมือนสติ๊กเกอร์ไลน์ของเรา

เฮ้ย สิบสองล้าน สองใบสิบสองล้าน

อาการนี้ดิฉันซ้อมมาแล้วไง

แบบนี้นะคะแกบอกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัว

แกบอกเฮ้ยถูกแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวจริงนะคะ
ก็ร้องไห้ออกมานิดหน่อยตอนนั้นด้วยความ ที่ อืม

แล้วก็แกก็เลยเดินทางมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เงินรางวัลที่ได้นะคะพี่จำรัฐเขาบอกว่า
จะเอาไปสร้างบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่ชัยภูมิจ้า

ส่วนที่เหลือก็เดี๋ยววางแผนจะทำธุรกิจต่อไปนะ
ยินดีกับเศรษฐีใหม่ทุกท่านด้วยนะจ๊ะ

อิจฉา เดี๋ยว อย่า

ฉันอยากจะบอกว่าถ้างวดนี้มันไม่ถูกก็ลืมไปซะ

เดี๋ยวงวดหน้าเริ่มใหม่ค่ะ